ดาห์นี้อย่าลืมติดตามเชียร์กันต่อนะครับกับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น
แต่ว่าครั้งนี้จะไม่มีเหตุการณ์ซ้ำรอยที่ต่อยแบบสูสีอีกแล้วนะครับ
เป็นนักมวยที่มีความเหนียวทนทาน

เขาบอกว่าท่าทรหดสูงมาก
แล้วก็สามารถเร่งเกมได้จนถึงยกสุดท้าย
ครั้งนี้ศรีสะเกดก็เลยเตรียมตัวพร้อมที่สุด

คล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเก้า ปีไป
เมื่อวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา

เขาบอกว่าจะยัดใส่ให้จนเหลือล้นเลย
แล้วก็บอกว่าทำนายไว้เลยว่า
เพราะว่าจะเห็นเคราะห์ของตัวเองในการชกกับศรีสะเกษนี่แหละครับ
สโมสรชายชิงแชมป์เอเชีย

จากทั้งหมดสามทีมที่แพ้มาสองนัดครับ
เข้ารอบจากอันดับเก้าถึงสิบสอง
ระหว่างโปรีซามาตอร์ของอินโดนีเซีย
หรือว่าดรากอนของฮ่องกงครับ